และที่สำคัญนอกจากไหว้แล้ว
ก็เคารพคุณครูแล้วก็เชื่อฟังคุณครู

คราวนี้คุณผู้ชมคะยังอยู่ในโรงเรียน
พาไปดูเด็กนักเรียนที่เขาลายมือเนี่ยสวยเหมือนพิมพ์เลยคุณผู้ชม

คือน้องเขาก็มีการโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดีย

ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้น้องกำลังรออยู่
ประกาศผลชิงแชมป์ประเทศไทย
ว่าน้องจะได้หรือว่าไม่ได้ยังไง

น้องฟ้าหรือว่านางสาวพัชชานันจันทนนตรี

โรงเรียนสารคามพิทยาคมค่ะ
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กมีการโพสต์ภาพ

เป็นพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ

โลกโซเชียลมีเดียเขาก็บอกว่าโอ้โหน้องฟ้า
น้องฟ้าฝึกมายังไงเนี่ยทำไมลายมือสวยจังเลยเป็นระเบียบมาก
น้องฟ้าเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก

ตอนนี้รอประกาศว่าน้องจะติดสิบคนสุดท้ายหรือเปล่า
แล้วจะไปเข้าแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าน้องติดนะ
น้องฟ้าก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าที่น้องฟ้าชอบคัดลายมือเนี่ย
เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนลายมือสวย
แล้วก็เลยฝึกลูกไงให้ลูกคัดฝึกหัดคัด

ฟ้าหนูลายมือสวยนี่งั้นลองมาแข่งขันละกัน
นี่แหละค่ะน้องมีรางวัลการันตีด้วยนะ
ตอนมต้นเนี่ยน้องเขาเป็นรองแชมป์ประเทศไทยเลยนะคุณคัดลายมือสวย

แล้วตอนอยู่มอันนี้ตอนที่ได้เนี่ยคือมสองตอนนี้น้องอยู่มห้าแล้วไงคะ
เป็นตัวแทนมปลายรอประกาศผลอยู่
แล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น้องทำทุกกลางวันเลย
คือเข้าไปห้องพักครู แล้วก็ซ้อมคัดลายมือแบบนี้ค่ะ

บอกขอบคุณชาวเน็ตทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ชื่นชมมานะคะ

รวมถึงนอกจากน้องฟ้าแล้วเนี่ยยังมีอีกคนนึง
เด็กหญิงพิชยาวี ลามหาย
น้องอีกคนนึงที่ใส่แว่น
เรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนสารคามพิทยาคม

เป็นตัวแทนลงแข่งขันคัดไล่มือประเภทมต้น
เนี่ยค่ะใส่ชุดเนธนารีใช่
แล้วน้องก็บอกว่าต้องมาซ้อมคัดลายมือเอ่อ

ต้องมาซ้อมคัดลายมือที่ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ย
เป็นประจำทุกวันเลย เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยละกัน ครับ นี่ดูนะฮะลายมือผมสวยไหมอะนี่ นี่ฮะเทียบกับน้องเขาได้ไหมครับนี่ ไหน ดูดิดูดิดูดิ เด็กชายสืบสกุลกำลังจะเข้าประกวดด้วย ครับ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะลายมือผมสวยไหมฮะ ไม่ได้แล้ว พอพอได้นะครับคุณสุด
คือจะบอกว่าแต่ก่อนนะผมประกวดคัดลายมือด้วยโอ้โหตั้งใจมากนะฮะนี่ตอนนี้แต่ก่อนอาจจะเป็นทำนองนี้แต่เดี๋ยวนี้เป็นอย่าง
นี่แหละฮะนี่ ใช่ บอกคุณผู้ชมนิดนึง บางทีเวลาเราอ่านข่าวอยู่เราเขียนข้อความให้กันเนี่ย ครับ

นี่ผมเขียนว่าลายมือผมสวยไหมครับลายมือนักข่าวก็อย่างนี้แหละครับ